เรือบ้างคุณผู้ชมบ้างคะใครจะคิดนะคะว่าเรือประมงที่วิ่งอยู่ในทะเลค่ะคุณบุ๊ค
ทะเลที่กว้างใหญ่เรือประมงสองลำเนี่ยจะชนกันได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วค่ะที่สงขลาค่ะไปดูกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะกลายเป็นเรื่องเศร้าเลยค่ะคุณบุ๊คค่ะ
เรือประมงลำนึงคือเพิ่งหาปลาเสร็จก็กำลังจะมุ่งหน้ากลับหมู่บ้าน
อีกลำนึงกำลังจะออกจากหมู่บ้านจะไปทะเลสาบสงขลา
สองลำนี้ประสานงากันจังๆค่ะมีผู้บาดเจ็บหนึ่งมีผู้เสียชีวิตหนึ่งค่ะ
ครอบครัวญาติญาติก็เสียใจนะคะพอเห็นกู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตกลับเข้าฝั่ง
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เรือประมงชาวบ้านสองลำประสานงากันตรงลำคลองเชื่อมทะเลสาบสงขลา
ที่บ้านหัวเปลวอำเภอสถิงพระค่ะเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เรือพลิกคว่ำ
แล้วก็มีคนสูญหายไปหนึ่งคนคือคุณคมกริจแซ่ซึ่งอายุ สามสิบห้า ปี
ส่วนคนบาดเจ็บเนี่ยก็เป็นคนที่ขับเรืออีกลำนึง
ชื่อคุณสมพรนะคะชาวบ้านช่วยได้สำเร็จค่ะอันนี้รอดหวุดหวิดนะคะ
คือเขาช่วยแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
คือมีทั้งทีมปพในพื้นที่มีอบตและกู้ภัย
ช่วยกันงมร่างผู้ที่ศูนย์หายประมาณหนึ่งชั่วโมง
สุดท้ายก็เจอร่างของคุณคมกริจแต่ว่าคุณคมกริจก็เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
นำร่างขึ้นฝั่งครอบครัวกับญาติญาติก็มารอรับด้วยความโศกเศร้านะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าเมื่อเช้านี้มีเรือลำนึง
ก็เพิ่งหาปลาเสร็จกำลังมาจากทะเลสาบเข้าในหมู่บ้านเลย
ส่วนอีกลำนึงก็สวนกันไปกำลังจะวิ่งออกไปทะเลสาบ
แล้วช่วงนี้น่าจะเป็นโค้งน้ำ นะคะเรือสองลำประสานงากันเต็มๆเลยค่ะ ครับ
ก็เลยทำให้เรือพลิกคว่ำแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ